ลูกสาวที่โรงเรียน ถูกพระก่อน ได้

เรื่องที่ทางให้ประสบความสำเร็จ ให้ ว่าให้ราบรื่นให้ไม่ไม่ติดขัดอะไรเลยฮะ
แล้วก็ได้สมใจหวัง ว่าก็เลยผมก็เลยนำของมาแก้บนที่
ที่ได้กล่าวท่านไว้ว่า เพราะท่านเป็นคนชอบท่านเป็นคน
ไข่ต้ม ประมาณนี้แหละครับผม
เนี้ย
หลายคน อ้าว
ร้อย
มันอยู่ที่ความเชื่อนะ
ใจเย็นๆ